นี่เป็นเรื่องใหญ่ที่คนไทยกำลังติดตามนะครับ
เกี่ยวข้องกับการทำงานของตำรวจเหมือนกัน
สืบเนื่องมาจากคดีของนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยกับพวกเข้าไปล่าสัตว
ไปฆ่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
คือเรื่องนี้ที่ออกมาเรียกร้องกันอยู่ทุกภาคส่วนเนี่ย
ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการเรียกร้อง
เกี่ยวกับการที่เสือดำถูกฆ่าตาย
แต่มันมีเรื่องของการดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตามขบวนการยุติธรรมนะครับ
วันนี้มูลนิธิสืบนาคสะเทียนนะครับ
ได้มีการพบปะเจอเจอกันนะครับ
ที่สำนักงานมูลนิธิสืบนาคสะเทียนนะครับ
หลังจากครบรอบหนึ่งเดือน
จากเหตุการณ์ที่นายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย

ทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก

ขณะเข้าไปตั้งแคมป์ในพื้นที่ห่วงห้าม

แล้วก็เจอพวกซากสัตว์ป่าเจอปืน

เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว
ประชาชนหลายฝ่ายมองว่าการดำเนินคดี

ยังดำเนินไปอย่างล่าช้ายังไม่มีความชัดเจน
รวมทั้งมีแนวโน้มจะยืดเยื้อออกไป
เนื่องจากไม่มีหลักฐานอะไรปรากฏ
ซึ่งนายพานุเดชเกิดมะลิเป็นเลขาธิการ

ระบุว่านายเปรมชัยกับพวกรวมสี่คนเนี่ย
ลักลอบนำอาวุธซุกซ่อนไว้ในรถ
ก่อนขออนุญาตเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
จากนั้นก็ไปลักลอบตั้งแคมป์ตามเส้นทางในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยของสัตว์ป่าธรรมชาติ
จึงแสดงให้เห็นว่านายเปรมชัยกับพวก
มีเจตนาเข้าไปล่าสัตว์ป่าตั้งแต่แรก
ประกอบกับมีเสียงปืนที่ได้ยินมาจากพื้นที่ดังกล่าว
ซึ่งขณะนั้นก็มีแค่กลุ่มของนายเปรมชัยอยู่กลุ่มเดียว

อกจากนี้ยังไปพบซากสัตว์ป่าที่บริเวณแคมป์

ซึ่งนับเป็นพยานวัตถุสำคัญที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ซึ่งหลักฐานทั้งหมดทำให้เห็นว่าคดีนี้ไม่ได้มีความซับซ้อน
จึงขอเร่งรัดให้ตำรวจสรุปสำนวนคดี

และอย่าพยายามเบี่ยงเบนประเด็นการสอบสวน
โดยการมุ่งไปสู่การสอบหาพยานวัตถุที่อาจเปลี่ยนแปลงได้
และเรียกร้องให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ตรวจสำนวนคดีในชั้นอายการอย่างรอบครอบ

เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนของคดี

ทางมูลนิธิสืบนาคสะเทียนบอกว่า
จะไปพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอความมั่นใจในการทำคดีด้วยนะฮะ
ส่วนนายสะสินเจริญลาบ
ศาสินเฉลิมลาบซึ่งเป็นประธานมูลที่สืบนาคสะเทียน
บอกว่าการที่พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนากุลรองพบตร.
คาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ให้พนักงานอายการได้ก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
หากถึงกำหนดแล้วพบว่านายเปรมชัย
ไม่มีคดีเจตนาฆ่าหรือล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ก็จะต้องมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน
ไม่ได้ว่ายิงหรือไม่ยิงเนี่ยแต่เจตนาของสี่คนนี้
ที่พอได้สัตว์ป่ามาแล้วชำแหละ ร่วมกันกินเนี่ย
มันไม่สามารถตีความเป็นอย่างอื่นได้
เจตนาของคุณเปรมชัยที่จะเข้าไปในที่ที่ไม่อนุญาตแล้วก็ไป
แล้วก็มีซากสัตว์ป่าพร้อมกับเสียงปืน
พร้อมกับ กระสุนปืนที่มันเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าสู่หลักฐานไง นะครับ
มันเป็นเรื่องของเจตนาเป็นเรื่องไม่ซับซ้อน
ทั้งนั้นในการที่จะไปเบี่ยงไปหาเรื่องว่า
ใครยิงไม่ยิงอะไรแบบนี้ใครผิดไม่ผิดใครอนุญาตไม่อนุญาต
ติดสินบนไม่ติดสินบนเนี่ยทั้งหมดเป็นเรื่องของการพยายามเบี่ยงออกจากสาระสำคัญ
คือคุณสะสินเนี่ยพูดถึงขั้นที่บอกว่าอย่างนี้นะคุณเขียนมาสอน
ถ้าสำนวนคดีที่ตำรวจส่งฟ้องศาลไม่มีข้อหาเจตนาฆ่าล่าสัตว์ป่าเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องนัดกับใครเลย เชื่อว่าคนจะออกมาเรียกร้องกัน
จะเกิดปรากฏการณ์เป่านกหวีด บนท้องถนนเกิดขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอน
อันนี้คุณสะสินบอกนะฮะ ส่วนประธานกลุ่มอนุรักษ์การที่มาร่วมแถลงในครั้งนี้ด้วยบอกว่า
ได้ตั้งข้อสังเกตว่าคดีนี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ที่มาทำคดี
ตั้งใจช่วยผู้ต้องหาให้ได้รับโทษหรือช่วยให้หลุดคดีเพราะผู้ต้องหาเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก
หากลูกน้องคุณไปเนี่ยแล้วไปมีการยิงเสือเกิดขึ้นเนี่ย คุณต้องได้รับโทษกว่าลูกน้องคุณด้วยซ้ำแต่เราเป็น
กลัวลูกน้องจะมารับโทษแทนนาย

หรือคุณจะเป็นคนข้างถนนอย่างเราเรา

มันถึงจะอะไรนะ สี่จุดศูนย์ จริง

คุณศาสินก็มาออกรายการ

ใช่ค่ะยืนยันว่าไม่ได้จะมาเป่านกหวีดอะไร

แต่คุณศาสินไม่ได้มาเป็นแกนนำอะไร
วันนี้ก็มีผู้มาร่วมแถลงข่าวครั้งนี้เยอะนะครับ มีการระบุ
ว่าเสือดำตัวที่ถูกฆ่าเนี่ยเป็นเสือดำที่กรมอุทยานได้วิจัยอยู่ด้วยนะครับในขณะนั้นเมื่อเกิดเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นก็ทำให้การวิจัยต้องหยุดชะงักก็ถือว่าเกิดความเดือดร้อนกับงานวิจัยนะครับแล้วก็ มีการกล่าวชื่นชมหัวหน้าวิเชียร
ที่ตั้งใจทำงานทำหน้าที่อย่างเคร่งครัดเลยนะครับ